ถึงเรื่องของร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ
ฉบับที่เป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุนว่าด้วยพักการเมือง
จะเป็นฉบับแรกครับที่คณะกรรมการร่างรัฐมนุนนั้นจะพิจารณาแล้วเสร็จ
แล้วก็เตรียมเผยแพร่บนเว็บไซต์ไม่เกินวันสองวันนี้ครับ
ก่อนจะเสนอไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชต่อไป
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ว่ามีอะไรบ้าง
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
ที่ว่าด้วยเรื่องของพักการเมืองว่ามีอะไรบ้างครับ
ทางด้านของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนุนหรือว่ากรทนั้นเขามีจุดมุ่งหมายหรือมีเป้าหมายสำคัญมากๆ
บอกว่าต้องการที่จะจำกัดหรือว่าให้พ้นไปคือเรื่องของในทุนพักการเมืองคุณผู้ชม
กับเรื่องของในทุนพักการเมืองต้องหมดไปแล้วต้องให้ประชาชนนั้นเป็นเจ้าของพักการเมืองอย่างแท้จริง
ต้องการจะแก้ไขปัญหาเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สาระสำคัญที่บอกไป
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการสัญหากรรมการบริหารพักนั้นต้องนำเข้าไปสู่ที่ประชุมใหญ่ของพักด้วย
แล้วก็ให้ทางด้านของตัวแทนของพรรคเป็นสาขาของพรรคนั้นมีส่วนร่วมครับในการเลือกกรรมการบริหารพรรคเข้ามา
แต่สิ่งสำคัญคือเรื่องของการเลือกตัวแทนของพรรคในการเข้าไปลงรับสมัครเลือกตั้งนั้น ต้องให้สมาชิกของพรรครวมทั้งสมาชิกตัวแทนของพรรคแต่ละพื้นที่นั้นๆนะครับ
มีส่วนร่วมในการสัญหาบุคคลที่เหมาะสมที่เป็นตัวแทนในการลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะมีการตั้งพักใหม่ขึ้นมาสมาชิกของพักนั้นต้องมีอย่างน้อยห้าร้อยคน
ถึงจะสามารถเริ่มจัดตั้งพักใหม่ขึ้นมาได้ครับ
ทีนี้มีคำถามว่าแล้วพักเดิมนั้นสามารถเป็นพักเดิมต่อไปได้หรือไม่ครับ
ตามสาระสำคัญของร่างพระราชมัญญัติฉบับนี้เขาบอกว่า
พักการเมืองเดิมตามรัฐธรรมนูล สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น
ยังคงเป็นพักการเมืองต่อไปได้
ถึงแม้จะมีการใช้ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุนฉบับใหม่ก็ตาม
แต่ว่าจะมีการแก้ไขกฎระเบียบกฎข้อบังคับขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ
หมายความว่าพักการเมืองนั้นต้องมีกฎข้อบังคับใหม่
ตามที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนุนฉบับใหม่
คือต้องมีการทำทะเบียนพักการเมือง
ต้องมีการทำบัญชีทรัพย์สินของพักการเมืองให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน
หลังจากที่มีการประกาศใช้ร่างพระราชมัญญัติฉบับนี้
ถ้าพักการเมืองไม่ทำจะไม่สามารถส่งตัวแทนของพักนั้นลงสมัครรับเลือกตั้งได้

แล้วทีนี้ก็มีเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องคือบอกว่า
แต่ว่าจะมีการกำหนดคุณสมบัติของกรรมการบริหารพักนั้นให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
เหมือนคุณสมบัติของสมาชิกสภาพผู้แทนราชดร
เพราะว่าไม่ต้องการให้คนทุจริตคนโกงเข้ามาไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองของไทยครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีการขจัดไปนะครับ
ก็คือว่าต้องมีการทำใหม่นะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคณะกรรมการบริหารพักนั้นขาดคุณสมบัติ
สิ่งสำคัญคือจะพ้นสภาพจากการเป็นกรรมการบริหารพักทันทีครับ
ต่อที่เรื่องของความผิดกันบ้างว่าจะลงโทษอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชม
ความผิดที่นำไปสู่การยุบพักก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง การกระทำการที่เป็นปฏิปักษ์กับระบอบการปกครอง
ใช้อำนาจล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
รับเงินจากต่างด้าวเพราะไม่ต้องการให้ต่างชาตินั้นเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองของไทย
รับเงินจากผู้ที่มาสนับสนุนล้มล้างการปกครองและ
รับเงินแลกตำแหน่งระดับสูง ซึ่งนอกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วยังครอบคลุมไปถึงตำแหน่งข้าราชการระดับสูงด้วยครับ
โดยให้สารรัฐธรรมนุนนั้นชี้ขาดว่าการกระทำใดเข้าข่ายหรือไม่
ขณะที่ประชาชนก็สามารถร้องผ่านกรกตแทนได้
จากเดิมเนี่ยเคยร้องผ่านอายการสูงสุด แต่ว่าขั้นตอนล่าช้า หรือสามารถไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงนะครับ
ส่วนการปรับแก้โทษประหารชีวิตกรณีการซื้อขายตำแหน่งรัฐมนตรี ลงมาเหลือแค่โทษจำคุกตลอดชีวิตตาม
เสียงส่วนใหญ่ท้วงติงบอกว่าอาจจะมีการปรับแก้เพราะว่าเขาบอกว่าโทษเรื่องของการประหารชีวิตนั้นรุนแรงจนเกินไปครับ